ต้องบอกว่างานละครก็มีนะคะงานช่างศักดิ์ก็ต้องทำค่ะ
ล่าสุดดาราสาวสู้ชีวิตและไม่ยอมให้ชีวิตสู้กลับ
ต้นสายปลายเหตุก็คือผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าเนี่ยกระติ๊บ
แต่ว่าเธอเนี่ยไม่เล่นโซเชียลไม่เล่นอะไรเลย
ได้ยินแบบนั้นกระติ๊กก็เลยขอฮึดสู้สักตั้งหนึ่ง
ชวนแม่แม่นางเนี่ยเคยเป็นเชฟเก่า

นำเสนอการทำอาหารแม่ค้าแปลก
ที่ทั้งแซ่บและอร่อยไม่เหมือนใคร
สวยจังเลย สวยนะสวยนะคุณผู้ชมนะส่วนงานละคร

เร็วนี้เรื่องเมียหลวงกำลังจะลงจอ
แล้วก็มีละครกับพี่ชอตอีกสองเรื่อง
โอ้โหจะขยันไปไหนเนี่ยพร้อมกับผลักดันตัวเองสู่การเป็นยูทูบเบอร์ช่างศักดิ์แบบเต็มตัวด้วย

งานก็ต้องทำตำนานก็ต้องสร้างเนาะ

มันเหมือนลูกค้าบางทีเขาเช็คมา
ถามว่าเรามีอันนี้อันนี้ไหมเราก็ไม่มี

ใช่ไม่ได้เล่นปกติไอจีก็ไม่ค่อยเล่น
กลายเป็นว่าเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยน
ปีนี้ก็เลยคุยกับผู้จัดการว่า

ช่อง ยูทูบ นะคะ search ว่ากระติ๊บค่ะ
รายการแม่กับกระติ๊บชื่อรายการคุณจันสม

ชื่อแม่ทำอาหารเหนือง่ายน่ารัก
น่ารักเพราะแม่เคยเป็นเชฟที่มาเลเซียมาก่อน

มีเมนูหนึ่งหมกอีฮวก

หมวกลูกออสบอกเลยว่าแหมในภาพเนี่ยขายาวมาเลยอะ

เมื่อกี้ เขาโชว์ถั่ว เน่า นะคะเป็นแบบและ สีม่วงเนี่ยตะไคร้ ต้องเยอะ
ถั่วแบบมีกลิ่นกลิ่นหน่อยของทางเหนือ
คุณพลอยเขาสายเหนือเนี่ยคุณไปดูได้นะ